คุณผู้ชมคะเมื่อคืนใครไปลอยที่ไหนกันมาบ้าง
ส่งข้อความมาบอกกันได้นะว่าแต่ละพื้นที่เป็นยังไง

นี่จะพาไปดูจุดที่กรุงเทพมหานครเขาจัดงาน
ถ้าเกิดเป็นฝั่งทนนี่คือสะพานพระรามแปดใช่ไหม ใช่
ที่ยิ่งดึกคนยิ่งคึก
แล้วในโซเชียลนะเขาโพสต์รูปนะ
ก็กลัวกลัวนึกถึงเหตุการณ์ที่อิเทวอนที่เกาหลี

คนแน่นเอาลองดูค่ะเยอะขนาดนี้เลย

ถ้าเกิดว่าเป็นทางลาดก็จะย้อนนึกถึงเหตุการณ์
แต่ว่าการจัดงานงานนี้เขาก็มีมาตรการ
ในการที่จะป้องกันดูแลความปลอดภัยอย่างดีนะ

นับจำนวนคนการระบายคนออก
ไม่ให้คนแออัดเบียดเสียดยัดเยียดกัน
คือเท่าที่ดูคนเยอะมาเยอะนะ
แต่ไม่ถึงแน่นถึงขนาดว่าไหล่เบียดไหล่
ยังยังพอสามารถมีที่ว่างในการขยับตัวได้ ใช่หมุนตัวเอี้ยวตัวได้
ไม่ถึงขั้นแบบไหลไปตามคลื่นฝูงชนขนาดนั้น ครับ
นี่ดูมุมสูงค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศสีสันในค่ำคืนวันลอยกระทง
มันก็ดูสวยนะ เนี่ยแต่ละคนก็เดินทางมาร่วมงานลอยกระทงที่จุดนี้ ครับ
ใต้สะพานพระรามแปดฝั่งทนค่ะเขตบางพลัด
อันนี้เป็นจุดที่จัดงานหนึ่งในจุดหลักของกรุงเทพมหานครที่จัดงานนะคะ
คนที่มาร่วมงานเนี่ยเขาก็มากันแบบเป็นครอบครัวกลุ่มเพื่อนเป็นคู่รัก
ก็ทยอยมาตั้งแต่ช่วงเย็นเลยค่ะต่อเนื่องถึงค่ำ

ที่เรื่องราหู ทีนี้คนก็จะทยอยไปหลังสามทุ่มยิ่งเยอะขึ้นค่ะ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เขาก็มีการติดตั้งเครื่องสแกนสำหรับนับจำนวนคนที่เดินทางเข้ามานะ
แล้วก็มีกล้องวงจรปิด สามสิบเจ็ด ตัวค่ะ ติดตั้งบนสะพานติดตั้งทั่วพื้นที่การจัดงานเลยอืม
จะได้ตรวจนับจำนวนคนที่เข้ามาเที่ยวแล้วถ้าเกิดว่าในงานมีคนหนาแน่นเนี่ย
เขาก็มีมาตรการแล้วไงจะประชาสัมพันธ์นะว่าตอนนี้คนเยอะคนแน่นแล้ว
ระบายคนออกนะไม่ให้คนเบียดเสียดกัน นี่แหละก็เลยทำให้เราเห็นภาพแบบคนเยอะก็จริง ครับ
แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบไหลไปตามกัน
นี่ไงมีเจ้าหน้าที่ใส่ เขาเรียกว่าเสื้อพยุงตัวด้วยนะ
รอด้วยเผื่อว่ามีใครตกน้ำนะจะได้ลงไปช่วย
เพราะว่าตรงท่าน้ำตรงโป๊ะนี้ค่ะเขาก็ต้องดูแลความปลอดภัย
บริเวณริมเขื่อนแม่น้ำเจ้าพญาด้วยค่ะคนมาลอยกระทงช่วงจุดตรงนี้
อันนี้เปียกนี่คืออะไรคะเออลูกหลานเวลามากัน
ผู้ใหญ่ก็ต้องคอยระมัดระวังป้องกันการตกน้ำด้วยนะคะ
แล้วก็ในงานเขาจัดเป็นตลาดตลาดย้อนยุคตลาดโบราณ
ขายของดี ห้าสิบ เขตอะค่ะ อยากกินพวกขนมโบราณอะไรอย่างเงี้ย
นี่แหละก็มีการแสดงแสงสีเสียงศิลปะวัฒนธรรม
ให้ได้ชิมได้ช็อปก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคืนนะ